ที่บริษัทขนส่งที่ภูเก็ตนะฮะหลายท่านอาจจะเห็นภาพไปแล้ว
วันนี้มีความคืบหน้าเราตามให้นะครับนี่ที่บริษัทนะครับ
จะเห็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่งนะฮะเขาไปต่อยหน้าผู้จัดการของบริษัท
ซึ่งเป็นหญิงสาวที่เธอท้องเก้าเดือนนะฮะ
คนในบริษัทก็ต้องมาช่วยกันห้ามเอาไว้นะครับ นี่ฮะ ก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ ค่ะ
แต่ถ้าไม่มีใครมาห้ามเนี่ยไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ
สาเหตุเพราะว่า หนุ่มคนนี้เนี่ยที่บริษัทขนส่งที่ภูเก็ตเนี่ย
ไม่ผ่านโปรนะฮะคือทดลองงานไม่ผ่านนะครับ
เหตุการณ์นี้นะฮะที่เกิดขึ้นเนี่ยอยู่ในบริษัทขนส่งพัสดุ
ในตำบลฉลองที่จังหวัดภูเก็ตนะครับทุกผู้ชมครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดก็เป็นหลักฐานนะฮะบันทึกไว้ได้หมดนะครับ
นายสุทธิพรนี่เป็นคนก่อเหตุเป็นอดีตพนักงานนะฮะ
เป็นอดีตพนักงานที่มาทดลองงานอยู่นะฮะแล้วไม่ผ่านโปรนะครับ
เขาย้อนกลับมามาทำร้ายร่างกายนางสาวนัทพรศรีเทพผู้จัดการบริษัท
ซึ่งเธอท้องเก้าเดือนอยู่นะฮะ เพื่อนก็มาห้ามนะ
แม่ของผู้จัดการก็อยู่แถวนั้นถูกถีบเข้าไปที่หลังด้วย
ผู้จัดการร้านก็ถูกต่อยเข้าไปที่หน้าอลวาดใหญ่นะครับผู้ชายคนนี้นะครับ
เดี๋ยวฟังนะครับเพราะว่าทางผู้จัดการที่ถูกทำร้ายเนี่ย
เธอเล่าไว้เธอบอกว่านั่งทำงานอยู่นายสุทธิพรเนี่ย
ได้เข้ามาที่บริษัทนะครับขับรถมาจอดแล้ววิ่งเข้ามาจะทำร้าย
ก็มีน้องผู้ชายกับน้องผู้หญิงสองสามคนแล้วก็แม่เนี่ยมาห้ามเอาไว้นะครับ
เขาก็เลยเดินกลับไปที่รถพาแฟนอุ้มลูกเข้ามาอีกรอบนึง
วิ่งมาจะถีบอีก ก็ไปถีบโดนแม่ชกเธอไปสองครั้งนะ อ่า
มีลูกคงลูกค้าที่มาที่ออฟฟิศก็เลยพยายามช่วยกันห้ามเอาไว้ด้วย
วิ่งเข้ามาจะถีบเราแต่ว่าไปถีบไปโดนแม่ค่ะ
แล้วก็คราวนี้เขาก็เอามือค่ะมาชกโดนหน้าเราสองที
ใช่ค่ะแล้วก็คราวนี้วันนั้นถึงก็เขาก็พยายามจะเข้ามาทำร้ายเราอีก
เพราะว่ามีลูกค้าที่ออฟฟิศอะค่ะห้ามไว้คราวนี้เขามีลูกค้าออฟฟิศห้ามไว้
ยังไงต้องเจอกูอีกข้างนอกอ่าคราวนี้เราก็เลยว่า
ก่อนจะออกไปมีขู่ทิ้งท้ายด้วยนะครับทางผู้ที่ถูกทำร้ายนะฮะ
หญิงสาวคนนี้ก็เลยไปแจ้งความที่สพฉลองแล้วนะครับ
เธอบอกว่านายสุธิพรเนี่ยน่าจะมาทำร้าย
เพราะว่าไม่ผ่านการทดลองงาน
ก็ควรจะมาพูดมาคุยมาถามเหตุผลดี

ใช้อารมณ์เป็นการตัดสินปัญหาแบบนี้ไม่ได้

คนก่อเหตุบอกว่าทำลงไปยอมรับเพราะว่าโกรธ เป็นความโกรธสะสมมานาน
คนนี้นะฮะที่ทีมข่าวเราได้ไปคุยด้วยนะครับ
เขาบอกว่าก็ต้องขอโทษกับสิ่งที่ทำลงไปยอมรับผิดทุกอย่าง
เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมีปัญหามานานเป็นเดือนนะ
แล้วคำพูดแต่ละอย่างเนี่ยเขาอ้างว่าเหมือนกับว่าตอนเขาทำงานอยู่เนี่ย
เขาถูกบีบให้ออกนะฮะสุดท้ายแล้วเขาก็ไม่ผ่านโปรก็เลยต้องออกนะครับ

ผู้สื่อข่าวเราก็ถามว่าแล้วเนี่ยไปทำร้ายเขาเนี่ยเขาท้องเก้าเดือนท้องด้วยใช่
เขาก็รู้ว่าผิดมากนะแต่ทำไปตอนนั้นคือหน้ามืดจริงอารมณ์ชั่ววูบ
เป็นว่าตอนนี้สพฉลองเนี่ยรับแจ้งความไปแล้ว

อังคารหน้าเนี่ยจะนัดให้ทั้งสองฝ่าย
แล้วก็ตัวผู้ต้องหาเนี่ยมาสอบปากคำนะฮะ ค่ะ